สำหรับการคัดแยกปรายศนียบัตรที่ส่งมา
ทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ค่ะ

ส่งมาเชียร์กับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรา
ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้พี่เอ๊จิรากร
มาเป็นกำลังใจให้กับน้องนักศึกษา

ถึงแม้ว่าหลายวันที่ผ่านมาก็ช่วยกันทำงาน

เหมือนเคยส่วนสองศิลปินเนี่ยนะคะ

จะเป็นยังไงไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
ลุ้นแทนครับเพราะว่าถ้าคนได้ตังค์ไปนี่ถ้าถ้าเป็นเราเนาะสิบล้านถ้าได้มาเราจะไปทำอะไรดีอยากอวยพรว่าให้ขอให้ใช้ตังค์อย่างมีสติถ้าคุณโชคดีไปแล้วแล้วก็ดูแลครอบครัวดีๆดูแล
พ่อคุณแม่ดีๆดูแลสุขภาพดีๆฮะ ขอให้โชคดีกับทุกคนที่ส่งมานะครับอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ ฉันอยากรู้ คุณ ว่าคนขวามือข้างๆพี่แจ๊กกะรีนเขาคือใคร ค่ะ ค่ะ ยัง ไงคะ ใคร ก็ถอดดูเดี๋ยวจะรู้นะคะ ไหนๆก็เจอพี่เอจิรากรแล้วแหมมา แซวกันหน่อยดีกว่าตำแหน่งคุณพ่อลูก
แป๊บลูกสามแล้วค่ะคุณแต่ว่าพี่พี่เอเขาบอกว่า

สามีกลัวมีดเหรอจ๊ะ

ขับรถไปนี่วันนี้เป็นคนขับรถนะครับผม
เขาขึ้นเขียงไปแล้วไงเขาก็เลยว่าเดี๋ยวเขาเสียสละเองแล้วกัน
บอกว่าเดี๋ยวหนึ่งรู้ว่าเธอกลัว
ส่วนคุณลูกก็เลี้ยงง่ายไม่ได้งอแงอะไรมากมายพี่
นอน เราก็จะชินกับมัน ยิ่งหนักเลยทีเดียวทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย
ใกล้แล้วค่ะเราจะได้รู้แล้วว่าผู้โชคดีที่จะได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาท
เป็นใครอดใจรอนิดเดียวนะคะ

เดี๋ยวติดตามได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ